ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นคลิปหล่อนคุณผู้ชม
คราวนี้เกิดขึ้นที่เมืองระยองกลางวันแสกนะคะ
คือมีหญิงสูงวัยท่านหนึ่งนั่งกินก๋วยจั๊บอยู่
กินอยู่กับใครกุมารทอง
แล้วก็ยังกินไปป้อนไปกินไปป้อนไป
คนที่เห็นบอกเลยขนลุก

ที่อุ้มอยู่ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดาแต่เป็นตุ๊กตากุมารทอง

คือปกติถ้าเกิดเป็นเด็กก็จะถือตุ๊กตาใช่ไหม

แต่เห็นแบบนี้หล่อนเหมือนกันนะ

แล้วคลิปนี้นะคะเกิดขึ้นในร้านอาหารกลางเมืองระยองนะคะ
ในคลิปผู้หญิงท่านนี้เนี่ยสวมเสื้อสีแดงเกงแดงเนี่ยนะ
นั่งกินก๋วยจั๊บอยู่แล้วก็ถือตุ๊กตาไว้มือนึง
ซึ่งตุ๊กตากุมารทองเนี่ยมีแผ่นทองแปะอยู่ที่ตัวด้วยนะ
แต่ที่หล่อนมากคือกินไปป้อนไป

แล้วก็จับกุมารทองเอ็นมากินที่ช้อนด้วย
ซึ่งผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่า

มีสิ่งลี้ลับหลายอย่างที่เราไม่รู้

โอ้โหผมนี่กินไปขนลุกไป
จากผู้เดือดร้อนที่เราให้การช่วยเหลือ

เขาบอกอย่างนี้อันนี้คือเขาโพสต์ไว้เห็นไหมแบบนี้นะคะ
ต่อมาทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับเจ้าของคลิปค่ะ
ก็คือคุณเพลิงแสงหรือคุณไฟล์

ซึ่งเธอเคยให้ความช่วยเหลือมาก่อน
แล้วก่อนหน้านี้ป้าหนึ่งมีอาชีพเป็นหมอนวดแผนโบราณ

ซึ่งปกติเนี่ยป้าก็ไม่ได้มีอาการป่วยทางจิตนะคะ
ก็แสดงว่าป้าจริงเป็นคนปกตินี่แหละ
แต่ว่าคราวนี้น่าแปลกใจที่เห็นป้าทำแบบนี้

อาจจะมีสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นก็เป็นได้
ทีนี้เขาก็เลยบอกอย่างนี้ว่า
อยากให้หมอปลามาช่วยพิสูจน์เรื่องนี้หน่อย
ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าปกติอย่างที่รู้จักนะ
คุณป้าก็ไม่เคยมีอาการผิดปกติว่าง่ายทางจิต
แต่คราวนี้ลักษณะคือถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอาการทางจิต
หรืออาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็ได้ใช่ไหมล่ะ

ถ้าเด็กเราก็จะป้อนข้าวตุ๊กตาอันนี้เคยเห็น
แต่ถ้าเกิดว่านั่งป้อนเข้าอย่างนี้

กินดีกินดีเคี้ยวให้หมดเคี้ยวให้ละเอียดด้วย